นี้เนี่ยเพจของมูลนิธิกระจกเงาโพสต์ประกาศตามหาตัวค่ะ
เด็กหญิงน้ำคนนี้อายุสิบเอ็ดขวบ
บกพร่องทางสติปัญญาหายตัวไปจากบ้านที่ตำบลช่องสามหมออำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ
ตั้งแต่วันที่แปดที่ผ่านมาแล้วค่ะ
เบาะแสเนี่ยก็คือคนที่พาตัวน้องไปก็คือนายบุญยืนบุญส่งที่เราขึ้นภาพให้ดูเนี่ยนะคะ
อายุเจ็ดสิบเก้าปีนายบุญส่งเป็นคนเก็บของเก่านะคะ
เอาเข้าไปชื่อว่านายบุญยืนนายบุญยืนนามสกุลบุญส่ง
นายบุญยืนเนี่ยไม่ใช่คนในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ
อยู่ที่อื่นแต่ว่ามาหาเพื่อนข้างบ้านของน้องน้ำ
แล้วก็มาทำความรู้จักสนิทสนมกับน้องน้ำให้เงินไปซื้อขนมตีสนิทอยู่ประมาณเจ็ดเดือน
แล้วก็วันเกิดเหตุเนี่ยทำทีพาน้องไปซื้อขนม
พาไปไหนก็ไม่รู้แล้วไม่พากลับมาค่ะ
คาดว่าจะพาขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปที่ชัยภูมิและขอนแก่น
ซึ่งล่าสุดเนี่ยศาลจังหวัดภูเขียวอนุมัติออกหมายจับนายบุญยืนเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่น้องน้ำเล่าบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอซักผ้าอยู่หลังบ้านนายบุญยืนมาหาลูกสาว
ไม่ถึงห้านาทีค่ะพากันออกจากบ้านไป จะตามหาก็ไม่เจอแล้วนะคะ
ส่วนพ่อเนี่ยไม่อยู่บ้านวันนั้นไปขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พอรู้เรื่องก็ช่วยกันตามหาแต่ก็ไม่เจอ
ก็เลยไปแจ้งความที่สพแก้งเคราะห์แล้วก็ส่งเรื่อง
ให้มูลนิธิกระจกเงาช่วยเหลืออีกทางหนึ่งค่ะ
ว่าลูกหาย เมียเขากลัวเราว่าเขาไม่บอก มาบอกเข้าเที่ยงแล้วผมได้ตามไปถึงชุมแพเก็บถึงภูกระดึง เห็นไหม
ดูรถซาเล้งตลอดตามทางมาตลอดเข้าไปหาอยู่ในชุมแพอีกก็ก็ไม่เห็นอีกนี่แหละ ติดต่อเขาได้ไหม แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาพาไปไหน ไม่ได้ครับ ครับไม่รู้
ตอนนี้นะคะทางภูมิกับก็ประสานไปยังสภต่างๆแล้วนะคะ
ที่น่าห่วงเนี่ยคุณผู้ชมคะเพราะว่าเขาไปเช็คประวัตินายบุญยืนเนี่ย
มีประวัติเคยใช้ความรุนแรงแล้วก็เป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูง
โดยเฉพาะกับหญิงสาวอายุไม่เกินยี่สิบปี
รูปภัณฑ์สันธารของน้องน้ำเนี่ยนะคะให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะน้อง
รูปร่างผอมสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรผิวดำแดงผมสั้นหน้าม้า
มีแผลเป็นที่แผ่นหลังนะคะแล้วตอนวันที่หายไปเนี่ยคือ
สวมเสื้อแขนสั้นสีเขียวกางเกงขาสั้นนะคะ
ใครที่พบเห็นก็ช่วยแจ้งเบาะแสที่มูลนิธิด้วยนะคะ

หายไปตั้งแต่วันที่แปดค่ะ